ระบำไก่อยู่ไหนคนถามระบำไก่อยู่ไหน
ใช่คนรอระบำไก่จากพี่หนุ่มนะ
เต้นสิหนุ่มเต้นเหมือนแองจี้สอน

ดังกว่านี้หน่อยเอาเพลงดังหน่อย

เออเออเออ
ยืนหน่อยพี่ต้องโชว์กางเกงขาสั้นนิดนึง
เมื่อกี้

แอลกอฮอล์

คนรอระบำไก่พี่เยอะจริงจริง อันนี้คือระบำ ก็นี่ไง
นี่คือถือว่าระบำแล้วเหรอ เต้นไปแล้วไงจบดิ

มันเต้นพี่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ระบำค่ะระบำคือเป็นการอย่างนี้

ไม่ใช่เรื่องของเรื่องตอนนั้นพี่เหมียวอะ
แกพูดขึ้นมาในรายการนี้เลย
แกบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดโควิดลดนะ
มึงอะยังไม่ได้ไปเต้น อ๋อ อะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นอี เจี๊ยบเรียบด่วนก็ขยี้ผมมาตลอดเลย อ๋ อ อันนี้พี่เธอก็ถือว่าพี่เต้น แล้ว คือเมื่อไหร่มี ผู้ ถือไก่ เต้นวัน นี้ยอดอาจจะลง ถ้ายอดลง พี่ต้อง ฮะ โอ้ เชื่อว่ายอดไม่ลงหนู

คุณหมอบอกว่าอยู่ว่ายอดมันจะขึ้นไปอีก
ยอดไม่ลงแต่มันไม่แรงอย่าไปกลัว
ก็คือให้ระวังตัวแต่อย่าไปตื่นตนก